สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณบุ๊คคุณขวัญคุณน้ำแข็งด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะมาพามาดูเมนูอาหารวันนี้แล้วกันนะคะ
ซึ่งเมนูอาหารวันนี้คุณครูตั้งคอนเซ็ปต์ไว้ว่าเมนูอาหารแห่งสีสันนะคะ
เดี๋ยวมามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ
โอเค ตอนนี้นะคะมี เห็นไหมนะ
วันนี้มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
แล้วก็อาหารวันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะคะ เป็น
มีสองสีเลย มีแตงโมสีสีแดงแล้วก็สีเหลืองแล้ว
ก็มีเสริมนิดนึงก็คือมีขนมแจกเด็กๆด้วย
คุณครูนี่เราทักสดกันอยู่ตรงนี้คุณครูก็ทักพวกเรากันมานะฮะ

นี่ตอนนี้เลยคือมื้อนี้เลยแหละ

มื้อนี้เลยสำหรับอาหารกลางวันเด็กครูพาไปดูเมนูเลย
โอ้โหเราเห็นเมนูแล้วคุณครูเราก็หิวอะเราก็อยากกินน่ะ
อยากจะไปซะตอนนี้เลยแต่ติดที่ว่าไกลนิดนึงค่ะ

จริงครูโมแล้วก็โรงเรียนแห่งนี้ดังมากในโลกโซเชียลเพราะอะไร
เพราะจัดอาหารกลางวันให้เด็กแบบจุกเต็มคุณดูสิ
คลิปนี้ที่ปลาหมึกตัวเบ้งเนี่ยโอ้

ใช่ค่ะแล้วชอบลีลาครูโมมากเลย
แล้วเห็นแต่ละเมนูเวลาที่คุณโมรีวิวเนี่ยสุดจริง
ครูโมอยู่ที่โรงเรียนบ้านนาหลวงค่ะที่บ้านผือของอุดร
เข้าไปดูได้เลยนะครูครูโมนิก้าเนี่ยแล้วคุณครูโมเนี่ยนะ
เขาโพสต์เอาไว้หลายคลิปเลยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของอาหาร
แล้วดูสิคุณบุ๊คคุณบุ๊คเนี่ยคือจัดเต็มแบบแน่นๆล้นถาดอะ
ล้นหาดจริงนะแล้วครูบอกเติมได้เต็มที่นะลูกนะ
นี่แก้มยุ้ยอิ่มไหมลูกโอ้โหเด็กก็กินหมดนะเนี่ย
ครูโมบอกแบบนี้โรงเรียนครูโมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก
แล้วอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยโน่นอยู่บนภูเขาอะค่ะ
มีแค่หมู่บ้านเดียวแล้วเด็กเนี่ยก็มีไม่เยอะมีไม่ถึงร้อยคน
งบอาหารกลางวันก็ได้งบ ปริมาณที่ จำกัด ไม่ต้อง ถามนะคะ ว่า
ก็ใช้การจ้างเหมาแม่ครัวที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละมาทำอาหาร
ก็งบรายหัวเหมือนโรงเรียนอื่นใช่ไหม
แต่ทำไมครูโมถึงมีวัตถุดิบเยอะจังเนี่ย
ใช่คือเขาบอกว่าครูโมบอกว่าเอาจริงนะ
คือมีควักกระเป๋าด้วยใช่ไหม
ใช่แรกครูโมสงสารเด็ก
ควักกระเป๋าแล้วก็ยอมเลยเอาวัตถุดิบดีเอามาเติมไม่อั้น

เพราะเวลาที่ครูโมโพสต์อาหารกลางวันไปเนี่ย
ก็มีทั้งเพื่อนครูมีคนที่รู้จักครูโม

มาสนับสนุนบริจาคเงินมาช่วยเหลือเรื่องอาหารกลางวันเด็ก
เด็กก็เลยเริ่มมีอาหารกลางวันคือมีงบเยอะขึ้น
แล้วก็ได้กินอาหารกลางวันที่ดีนะคะ

อาหารกลางวันดีมีผลต่อพัฒนาการของเด็ก
คือเด็กอาจจะมีความสุขจากการทาน

และอีกอย่างพอเด็กมีความสุขเด็กตั้งใจเรียน

ใช่ครูโมมีความสุขมากนะคะ

อย่างเงี้ยคือเรา ก็แบบเหนื่อยไม่ได้แล้ว อืม

ใช่ค่ะก็ก็ดีใจมากๆที่

คุณบุ๊คบอกเลย
เด็กเขาก็จะมีความกระตือรือร้นมากขึ้น

ครูโมเขาจะแพลนอาหารของอาทิตย์หน้าแล้ว

แล้วไม่ใช่แค่ครูคิดอย่างเดียว
จะถามด้วยเด็กหนูอยากกินอะไรบ้างลูก

ครูโมก็เลยจะไปสัญหาพวกวัตถุดิบต่าง
เพราะว่าบ้านครูโมอยู่ที่อำเภอเมืองไง

แล้วเด็กเขามีส่วนร่วมนะนะช่วยหั่นผัก

เพราะฉะนั้นใครอยากสนับสนุนอาหารกลางวันหรือว่า
จาคพวกวัตถุดิบให้กับเด็กๆโรงเรียนบ้านนาหลวงที่อยู่บนภูเขาบนพื้นที่ห่างไกลเนี่ยนะทักครูโมได้ที่ Facebook เลย Facebook ขึ้นอยู่หน้าจอด้วยนะคะ อันนี้อันนี้คือใน TikTok นะ แล้วก็ Facebook เนี่ยเขียนว่าครู แล้วก็ครูแบบครูคอควายสระอูลอลิงอะค่ะ ครับครับ
โมนิก้าค่ะ

อย่าให้น้อยหน้าโรงเรียนของครูโมเขานะ